กับหนุ่มหล่อคนนี้นะคะลูกชายแห่งชาติน้องนันอนันต์นั่นเองค่ะ
ล่าสุดมีข่าวทำให้แม่ตกตกใจ

เพราะว่าน้องนันเนี่ยก้าวเข้าสู่วัยเบนเจอร์เพศแล้วคุณผู้ชมนะคะ
โดยเจ้าตัวบอกกับพี่อ้อมอกอ้อมใจนะคะผู้สื่อข่าวของเรานะคะว่า
แต่ว่าด้วยความที่แบบแม่เนี่ยเขาแบบเป็นห่วงมาก

น้องอนันต์ไปทำบุญที่นั่นที่นี่แก้เคล็ดหน่อยค่ะ
เจ้าตัวก็ทำตามทุกอย่างค่ะ

แต่ก็ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นกะเหลี่ยงไม่มีแต่ว่าเราไม่ได้ลบหลู่นะ
เราก็แบบเราก็ใช้ชีวิตแบบ ไม่อยู่ในความไม่ประมาทอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าเป็นกะเหลี่ยงจริงๆเบญจเพสไม่มี
แต่ว่าผมก็อยู่มาอยู่เมืองไทยนะก็เป็นคนไทยเหมือนกันเนี่ยก็อะ
คนละครึ่งไงครับผมก็ต้องเล่ามาตัว
ทำบุญไปครับผมเชื่อว่ามันมันเป็นสิ่งที่ดีกับการเตือนเราก็ต้องมีสติกับตัวเองตลอดนะครับ คุณผู้ชมนะคะ ฟังทางนี้ด่วนค่ะ นอกจากนี้นะคะ หนุ่มนันยังมีเรื่อง
ราวของตัวเลขมาฝากแม่ๆนะคะแฟนคลับบันเทิงไทยรัฐที่ดูอยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ คือเจ้าตัวเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันก่อนพี่ผมฝันว่าขับรถไปแล้วตกเหวค่ะ คือตกไปแบบความรู้สึกเหมือนแบบตกจริงๆอะก่อน จะสะดุ้งตื่นขึ้นมานะคะก็ไม่ได้กังวลอะไรเกี่ยวกับความฝันค่ะแต่ก็ไม่ประมาท ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ในการใช้ชีวิต แล้วก็ขับรถก็คือมีสติตลอดค่ะ ก่อนจะบอกแม่ๆนะคะว่าแม่ครับนี่นี่เลย อย่าลืมป้ายทะเบียนรถผมนะครับ ค่ะ
นี่ถ้าใครจะเสี่ยงโชคก็ดูตามหน้าจอได้เลยค่ะ
เลขทะเบียนก็คือหนึ่งขอไข่สอเสือ
กรุงเทพมหานครนะคะแปดสามห้าเก้าเลขสวยอยู่นะ
เลขสวยอยู่นะคุณผู้ชมนะไม่ธรรมดานะคะจดไว้ก่อนนะคะ